ต่อกันที่เรื่องราวของสาวสวยคนนี้ค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึก
หลังจากที่ถูกจับตามองว่าหุ่นของเธอนั้น
อวบอึมมากขึ้นเรื่อย
โดยสาวดิวบอกเลยว่าไม่ได้ซีเรียสอะไร

ถูกจับตามองเรื่องสวดทรงองค์เอว
ที่ดูอวบอึมขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับนักแสดงสาวดิวอริสรา
ซึ่งล่าสุดก็มีภาพที่แท็กมาจากเพื่อนสนิทของเจ้าตัวตอกย้ำมาอีก
บวกกับที่หลายคนมองว่าสาวดิวจะฟิตหุ่นลดน้ำหนักช่วงที่มีงานติดต่อเข้ามาเท่านั้น
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงที่เคยทำมาในอดีต
แต่ตอนนี้ก็มีวินัยกับตัวเองมากขึ้น
ด้วยการเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอย่างจริงจัง
เพื่อให้น้ำหนักคงที่ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ส่วนภาพถ่ายที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกันนั้น
เจ้าตัวไม่รู้สึกเครียดและไม่บรรทอนกำลังใจนะคะ
แต่อยากให้พิสูจน์จากรูปลักษณ์ของตัวจริง
จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นเราก็จะโดนพี่หวานด่า
ให้ไม่ต้องแบบมานั่งแบบเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอม

ก็ให้หุ่นเป็นอย่างนั้นตลอด

ไม่ไม่ตามใจอารมณ์ตัวเอง

ดีกว่าในรูปสวยมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบเจอตัวจริงอุ๊ย ไม่ไม่เอาอย่างนั้นไม่